ซึ่งปีนี้มีการเปิดตัวรถใหม่ไม่ต่ำกว่าสิบรุ่น
ขณะที่ผู้จัดงานนั้นเชื่อว่าผลจากการเลือกตั้งสอสอที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
จะทำให้ตลาดรถในประเทศกลับมาคึกคักอีกครั้ง

การจัดงานปีนี้อยู่ภายใต้แนวคิดสุนทรียภาพทางอารมณ์ มีรถยนต์กว่า สามสิบสาม แบรนด์ และจักรยานยนต์กว่า สิบสี่ บริษัทเข้าร่วมงาน
ภายในงานมีการจัดแสดงรถต้นแบบล้ำสมัย และการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ
ไม่ต่ำกว่า สิบ รุ่น ทั้งรถเครื่องยนต์ใช้น้ำมัน ไฮบริด และเครื่องยนต์ไฟฟ้า
รวมถึงสีสันของเหล่าบรรดาพริตตี้ที่เข้ามาคอยแนะนำสินค้าและอำนวยความสะดวกต่อผู้ที่เข้ามาชมบูธต่างๆ
โดยแต่ละบูธต่างมีการนำเสนอแคมเปญเงื่อนไขพิเศษต่างๆ
เพื่อกระตุ้นตลาดรถปีนี้ให้มีความคึกคัก
ผู้จัดงานมอเตอร์โชว์มองว่าปีนี้มีความพิเศษมากกว่าทุกปี
เพราะจัดงานท่ามกลางบรรยากาศภายหลังการเลือกตั้ง
เชื่อว่าปัจจัยนี้จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนและเศรษฐกิจจะดีขึ้น
ทำให้ตลาดรถยนต์ในประเทศจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง
คาดว่าปีนี้จะทำให้มียอดจองซื้อรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คัน
และมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านหกแสนคน
ผมว่าในปีที่แล้วเนี่ย
รถที่เราขายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ประมาณสองล้านกว่าคันในปีนี้นะครับ
ก็คาดว่าคงจะใกล้เคียงกัน
เพราะว่าหลังเลือกตั้งแล้ว
ความวุ่นวายก็ค่อยคลี่คลายไป
แล้วก็ทุกคนก็มุ่งมั่น
เศรษฐกิจช่วง หลังจากเดือนหกไปแล้ว

แล้วก็คนที่มาดูงานเนี่ยก็คิดว่าคงจะหาทางจับจ่ายใช้สอยกัน
เพราะว่าทุกบริษัท แล้วก็ทุกธนาคารนะครับ
ก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ
เรื่องลดเงินดาวแล้วไม่มีเงินดาว
แล้วก็ลดเรื่องดอกเบี้ยด้วยพวกนี้
ก็คาดว่าในปีนี้ก็คงตั้งตัวเลขไว้คร่าวก่อนนะ
ประมาณสัก ถึงสี่หมื่นคันหนึ่ง
ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยปีนี้
ผู้จัดงานคาดการณ์ว่าจะเติบโตด้วยยอดการผลิตรถยนต์
ไม่ต่ำกว่า สองล้านสองแสนคัน
เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละสี่
แบ่งเป็นการผลิตเพื่อการขายในประเทศราว หนึ่งล้านเก้าหมื่น คัน
ส่วนอีกหนึ่งล้านสองแสนคัน เป็นการผลิตเพื่อการส่งออก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน